สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่และให้เยอะ อุ้ยทำ คือ
คือวันนี้ยังไม่มาแต่วันนี้รถไม่ติดแน่นอนเลยเพราะว่า
วันนี้วันหยุด จะมาอ้างว่ารถติดไม่ได้นางเป็นแบบนี้คือ ใช่
ใกล้ใกล้ปุ๊บนางก็ไม่มา คือคือนางชอบนางชอบมาแบบ นางไปไหนอะ
เหมือนแบบไม่ชอบมานั่งรออะชอบมาปุ๊บจะเข้าเลยแต่บางทีกะเวลา
พลาด หรือว่าแบบไปดูคุณพ่อหรือเปล่าวันนี้ ไปดูคุณพ่อหรือเปล่า
อ้างไปเรื่อย เออเพราะปกติน่ะถ้าเสร็จรายการปุ๊บเขาก็จะต้องไปทาน
ข้าวคุณพ่ออยู่อย่างนี้พี่หนุ่ม พี่เวโลกสวยกันนะ เอ้าโลกสวยบางวัน ดูคุณพ่ออะไร
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากินข้าวกับผู้ชายสุดฤทธิ์ ไปกินข้าวกับคนนั้นนี้
นางไม่อยู่กับคุณพ่อหรอก ใช่ ตามสตอรี่พี่มดแต่สิ อ้าวไม่เป็นไร
เราเล่าข่าวกันไปเรื่อยเดี๋ยวพี่มดมานะคุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องของ
วรัฐนารัฐท่านมีการออกมาบอกบอกว่า ปกติเนี่ยโควิด สิบเก้า
บางทีมันก็จะแบบเบาบางลงไม่เป็นมากแต่มีเรื่องนี้ค่ะ
ถ้าโควิดกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยที่มันติดคู่กันเนี่ย
เขามีการชี้ข้อควรระวังแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
พร้อมกับไข้หวัดใหญ่ จะเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากขึ้น สองจุดสามห้า เท่า
ข้อที่สองบอกว่าการระบาดที่สหราชอาณาจักรเนี่ยกำลังเผชิญอยู่
มาเผชิญด้วยกันเลยค่ะคุณพี่เชิญค่ะ
มานั่งดีๆไม่ต้องมาลีลาทำไมทำไมถึงมาช้าเหรอ เหรอ ตัดผม

ไม่ทำงานทำการเหรอตัดผมเนี่ย
มาถึงงานแล้วอยากให้เธอเอาคืน โอ้ย

เขาขับรถเองวันนี้ เลยตื่นเลย สวัสดี สวัสดีคุณหนุ่มสวัสดีคุณรถเมย์สวัสดีคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมหรือยังคุณมีมารยาทบ้างไหม คุณสวัสดีกันเองคุณต้องมาสวัสดี
แว้งหน่อยก็เอาเนอะ โอเคไม่เป็นไรครั้งที่แล้วฉันแว้งเขาไว้

โอเคไม่เมื่อกี้รถเมย์กำลังเล่าเรื่องของโควิด

ทีนี้คุณหมอธีระท่านมีการออกมาบอกว่า
ปกติถ้าคนที่ติดโควิดพร้อมกับไข้หวัดใหญ่เนี่ย
โอกาสที่จะเสี่ยงเสียชีวิตมันมีมากขึ้น

ทีนี้เนี่ยข้อที่สองที่เล่าต่อคุณผู้ชมค่ะ
การระบาดที่สหราชนาจักรกำลังเผชิญอยู่เนี่ย

เป็นกลุ่มที่อัตราการติดเชื้อสูงกว่ากลุ่มอื่นเลยค่ะ
ซึ่งก็น่าจะมาจากระดับภูมิคุ้มกันที่ลดลงเร็ว
ส่วนกลุ่มที่มีอัตราติดเชื้อสูงรองลงมาคือกลุ่มวัยทำงาน
ที่ตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปนะ
วัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานตอนต้น
สิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็ข้อควรปฏิบัติคืออย่างนี้ค่ะ
คือการไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นให้มันครบ
หลายคนก็จะบอกว่าครบในที่นี้คือกี่เข็มแล้วนะอะไรอย่างนี้ต้อง

ถ้าสมมุติโควิดเสร็จปุ๊บอย่าลืมอีกวัคซีนหนึ่ง

นี่แหละเพราะว่าตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ก็ระบาด

ใช่ค่ะคือคุณหมอบอกว่าให้ไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ครบถ้วน

แล้วก็ควรจะไปฉีดไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง

มันก็จะเกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองครอบครัวแล้วก็สังคมด้วย

ก็จะช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้นะคะ
ก็สะท้อนภาพรวมโอมิคอนทั่วโลก

ทั่วโลกเลยโดยลูกหลานเนี่ยโอ้โหมันมีมากกว่าสามร้อยสายพันธุ์ย่อยอะค่ะ
แล้วในจำนวนนี้มีถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่สืบเชื้อสายมาจากสายพันธุ์
บี เอ จุดห้า กลายพันธุ์ใช่ก็คือสายพันธุ์ย่อยมันกระจายกันไปอีกมากมายก็คือการกลายพันธุ์
ซึ่งหนึ่งในมิติที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะคือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสตรีตั้งครรภ์
บอกว่าสตรีที่ตั้งคันแล้วติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีความเสี่ยงทั้งต่อตัวเอง
แล้วก็ทารกในครรภ์ด้วยนะคะโดยจะเริ่มจากการเสียชีวิตจากสาเหตุต่างๆสูงกว่าคนที่แบบว่า
ไม่ได้ติดเชื้อถึงหกเท่า ถัดมาเนี่ยอาจจะมีโอกาสคลอดก่อนกำหนด
ก็คือน้อยกว่า สามสิบเจ็ด สัปดาห์ หนึ่งจุดหก เท่าเลยทีเดียว
ส่วนความเสี่ยงต่อทารกในคันก็คือทารกอาจจะเสียชีวิตในครันนะคะ หนึ่งจุดแปด เท่า
แล้วก็ทารกเนี่ยจะเสียชีวิตในยี่สิบแปดวันหลังจากคลอด สองจุดสามห้า เท่า อืม
ดังนั้นคุณแม่ที่กำลังตั้งคันก็คือคุณหมอเขาแนะนำบอกว่าต้องป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด
ระมัดระวังเรื่องของการใช้ชีวิตต่างหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงสถานที่เสี่ยงค่ะ
รวมไปถึง กิจกรรมเสี่ยงๆ การฉีดวัคซีนก็จะช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้ด้วยนะคะนั่นแหละ
ก็บอกว่าพิสูจน์ออกมาแล้วว่ามีความปลอดภัย อืม นะฮะ
เพราะฉะนั้นเอาจริงคือตอนนี้โควิด น้อยแต่ก็มันไม่ได้รุนแรงแต่ก็ระวังว่า
ยังมี ไข้หวัดใหญ่อะน่ากลัว มันคู่กันมา อาร์ เอส วี ใช่ไหม อาร์ เอส วี ที่เราบอกว่า ใช่ อาร์ เอส วี
มันคิดแต่ว่าระบาดกันแต่ในเด็ก วันนี้เด็กอะเอากลับไปให้ผู้ใหญ่
โดยเฉพาะผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจับตามองว่า อาร์ เอส
ของผู้ใหญ่เองเนี่ยก็น่าจับตามองนะฮะ ใช่เพราะว่า ไอ เอส วี เองเนี่ยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นในผู้สูงอายุเนี่ยอันตรายมันจะค่อนข้างเยอะ อืม
เพราะว่าจริงไอซ์วีเขายังไม่ได้มีแบบว่าวัคซีนที่ควบคุมเฉพาะ ไวรัสตัว
มาจากเด็กอย่างเดียวแต่ตอนนี้มันสามารถไปถึงผู้ใหญ่ได้
แล้วของผู้ใหญ่ปุ๊บ ถ้ามันลงปอดลงอะไรได้เหมือนกันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาบอกว่าวันนี้ไข้หวัดใหญ่น่ากลัวกว่าโควิด จริงจริงอ่า อืม
วันนี้อีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องน้ำท่วม โอ้โหหลายพื้นที่น้ำท่วมติดต่อกันมา
บางที่สามเดือนอย่างเงี้ยอายุทยาอย่างเงี้ย อุบลอะไม่เห็นแบบว่า
เขาก็บอกว่าชาวพี่น้องชาวอุบลเขาบอกว่า เขาอยู่กับน้ำมาหลายเดือนมากแล้วนะ
สามเดือนเต็มเต็มแล้วอะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอุบลสิงห์บุรี
ศรีสะกงศรีสะเกดตอนนี้เขาอยู่กับน้ำกันมามานานมานานจริงว่า
เฮ้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปก็คืออย่างเดียวก็คือจะต้องรอให้น้ำลงโขงให้หมด
แต่ว่าบางที่พอน้ำไม่ไปมันเน่านะพี่นะมันเน่าอืมวันนี้ฮะก็คือ
นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาเปิดเผยว่านายกเนี่ยลงเรือท้องแบน
ก็ไปให้กำลังใจพบปะประชาชนไปเยี่ยมบ้านแต่วันนี้ไปที่สิงห์บุรีนะฮะนี่
ดูนี่นายกไปที่สิงห์บุรีซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
วันนี้ สองพัน กว่าครัวเรือนนะฮะ สองพันสามร้อยสามสิบห้า ครัวเรือน
มีพื้นที่ประสบอุทธกภัยทั้งหมดหกอำเภอ
แต่ขณะเดียวกันที่สิงห์บุรีเนี่ยจากเหตุการณ์อุทกภัยเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตด้วย มีผู้เสียชีวิตจริงจริง
ในช่วงที่นายกเนี่ยลงเรือท้องแบนเพื่อพบปะให้กำลังใจกับประชาชนเนี่ยนะฮะ

น้ำมันจะขังแล้วเหม็นใช่ไหมเนาะ น้ำขัง
นี่แหละอันนี้คือปัญหาแล้วคือน้ำมันไม่ระบายไง

ข้อดีที่มีฝนตกมาเพิ่มโอเคระดับน้ำอาจจะสูง
แต่มันได้น้ำใหม่อืมแต่อันนี้คือเราลองทิ้งไม่ต้องอะไรแค่จะกันดอกไม้
ใช่ไม่กี่วัน สามวันปุ๊บเหม็นขนาดไหนอะ
แล้วคุณคิดดูว่าพี่น้องประชาชนอยู่กับน้ำอย่างนี้มานานขนาดไหนแล้ว
แล้วยังไม่เห็นทางออกว่าเฮ้ยมันจะหมดเมื่อไหร่ค่ะ
ฝนไม่ได้มีมาเพิ่มแต่น้ำเก่ามันไม่ไปอะ ใช่
น้ำเก่ามันยังไม่ไปอะซึ่งวันนี้นายกเขาก็ลงพื้นที่นะฮะ
ให้กำลังใจประชาชนเนี่ยซึ่งระหว่างที่นั่งเรือเนี่ย
นายกเขาก็โยน อี เอ็ม บอล เพื่อช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ อืม
คือไอ้ อี เอ็ม บอลเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจน
ซึ่งบริเวณที่บ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยตอนเนี้ย
บริเวณที่นายกเขาอยู่เดินไปเนี่ยสองร้อยแปดสิบเก้าครัวเรือน
สถานการณ์น้ำเราต้องยอมรับว่ามันมีแนวโน้มลดลง
มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะไม่มีฝนตกมาเพิ่ม สอดคล้องกับว่าตอนเนี้ย
มันจะต้องณจุดตรงนี้นะฮะจะต้องระบายน้ำลงเขื่อนเจ้าพญา
ทางด้านประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็บอกว่าเอาละแน่นอน
ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่อยู่เลยอะไรอย่างงี้ นี่ดูนายกเขาก็ลง
นะฮะรักลุงตู่ อืม ขนาดเดียวกันนะฮะวันนี้ก็มีรายงานว่า
อุทธกภัยอย่างที่เราพูดกันมาเสมอว่าตอนนี้ภาคใต้น่าจับตามอง
แปด จังหวัดคือภูเก็ตพังงาสตูลกระบี่สงขลาตรังสุราษฎร์ธานี
นราธิวาส นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้มีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่สองจังหวัด
ที่กำลังเรียกได้ว่ามันอยู่ในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมเลยเลยคือสุราชธานี
แล้วก็ตรังซึ่งได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมานะฮะ
ทำให้สถานการณ์น้ำท่วมฉับพันธุ์น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งตอนเนี้ย
ถ้าสมมุติเราจะ กำหนดแล้วยี่สิบหกจังหวัดที่ยังมีปัญหาน้ำอยู่
คือหนึ่งพิศนุโลกพิจิตรนครสวรรค์ขอนแก่นระดับน้ำยังสูงอยู่นะฮะ
จริงแล้วขอนแก่นมหาสารคามกาลสินร้อยเอ็ดยะโสธรนครราชสีมา
บุรีรำก็ยังมีน้ำอยู่สุรินศรีสะเกดนี่คืออีสานตอนใต้ทั้งนั้นเลย
อุบลราชธานีอุทัยธานีชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยาประทุมธานีนนทบุรีรบบุรีสุพรรณบุรี
นครปฐมนครนายกสระบุรีปราจินบุรีวันนี้หัวหน้าพรรคการเมืองหลายๆพรรค
หรือหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยน้องอิงก็เองเขาก็ไปที่อุบล
อืมไปดูว่าพี่น้องประชาชนเขาอยู่กันมายังไง
ก็ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนเขาก็จะบอกว่าโอ้โห
ปีนี้เขาอยู่อย่างเงี้มาสามเดือนสี่เดือนแล้วนะ ที่ต้องแบบว่า
ยังไม่สามารถเข้าบ้านได้แล้วระดับน้ำมันลดลง
แต่มันก็คือมันไม่สามารถลดลงได้เข้าบ้านได้อะ
ไม่ทำเสียงคุณเหมือนคุณเป็นหวัดเหมือนกันนะ เสียงแม่เหมือนเป็นหวัด
เมื่อกี้ตอนแรกพี่ยังไม่ใส่แมสเลยนะเอาแป๊บนึงพี่ใส่เลยอะ
ใช่รถเมย์ใส่ไว้ดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมดดำ
โอ้หนุ่มหนุ่มผู้ปลอดภัยเนอะ พอพี่มดเดินเข้ามาพี่หนุ่มอะ
หันไปที่ใส่แมสแล้วอะ อีบ้า เออทำไมเสียงแม่แปลกๆนะ
มันทำเสียงแปลก แม่ไปไหนมา โควิดหรอกไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้าน

พี่ไปแบบดูคุณพ่ออยู่กินข้าวกับคุณพ่อหรือเปล่า

อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละจริง
อืม เนาะ ถ้าติดพ่อฉันติดไปแล้วเธอ อืม
ใช่ไหม แล้วพ่อเป็นไงบ้างตอนนี้ อืม
ดีแล้วแข็งแรงแล้วทะเลาะกันได้แล้ว
จริงป่ะแล้วคุณสบายใจแล้วนะ สบายใจแล้วนะ

วันนั้นพี่ไม่มาพี่มดเขาบอกว่า อ๋อไม่ต้องไปไม่ชื่นชม
ไหมคำว่าเมตตาธรรมไหม แม่พูดเลยที่ถ้าไม่มีหนุ่มกัญชัยก็ไม่มีมดดำนะที่แม่พูด ตึงๆ เออที่ พูดวันนั้นน่ะ โอ้ยไม่มีหรอกจริง
นานนานนางจะเป็นทีนึงอืมผิดกินของผิดสำแดงไง
ไม่ผิด ฮะไม่ผิด วันก่อนอะ

โชคดีที่พ่อเข้าโรงพยาบาลพอดีนั่นแหละ อืม อ่า

ถ้าไม่มีสติแค่นี้ก็ไม่มีสติไงเธอ
เธอไม่พูดถึงโตโน่ได้ห้าสิบแปดหกสิบล้านเลย
หกสิบกว่าล้านเลยเหรอ เนาะ อะเขาเชิญเลยเชิญเลย พูดเชิญเลย

วันนี้โตโน่ก็ทำยอดทะลุจริงนะฮะ
เมื่อวานนี้คือถึงขั้นคุณอนุทินเนี่ยไปรับเลยนะ

เนื่องจากว่าสสเขตนครพนมเป็นของพักภูมิใจไทยด้วยของพักเพื่อไทยด้วย
มีรองแก้วนะฮะรองแก้วคือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองเนี่ยก็เป็นการต้อนรับโตโน่ซึ่งโตโน่ทำยอดทะลุตอนแรกเนี่ยโตโน่คิดว่าสิบหกล้านบาท สิบ หกล้านบาทสิบหก สิบเจ็ด ล้านบาท ใช่ที่เขา ตั้งเป้าไว้ของเขาอืม
ปรากฏว่ายอดล่าสุดหกสิบกว่าล้าน นะฮะ
ก็หลายคนก็บอกว่าโอเคล่ะขอชื่นชมและอนุโมทนาบุญกับโตโน่
ซึ่งโตโน่เองก็ยืนยันว่าเงินทั้งหมดตรงนี้
บางคนบอกเฮ้ยมันจะต้องไปผ่านระบบการจัดการแบบวุ่นวายหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวมันไปเข้าสู่ระบบกระทรวงกระทรวงไประบบราชการปุ๊บ
เงินมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพหรือเปล่าซึ่งทางเนี้ยโตโน่เขาบอกว่าโอเคละ
เขาจะพยายามตัดขั้นตอนแล้วก็เอาเงินที่ได้จากการว่ายน้ำ
จากประชาชนทุกคนเนี่ยนะฮะ ไปเป็นแบบว่า
เรียกได้ว่าไปเป็นส่วนหนึ่งของให้ให้บุคลากรทางการแพทย์เนาะ
เต้มงคลกิจบอกเดี๋ยวจะไหว้บ้าง เดี๋ยว จะไหว้ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างเนาะ บีไป ยืนอยู่ ตรงขอบ สระอยู่
เอาละก็ขอแสดงความดีกับโตโน่ด้วยนะฮะกับเงินที่ได้
อย่างน้อยก็ได้ช่วยต่อชีวิตคนเนาะโอเค

เรื่องที่คนพูดถึงหมอสองถูกลักพาตัว

เนี่ยเขาส่งมาเปิดไม่ได้เหรอเปิดได้ไหม เนี่ย ถึงเมืองไทย

ครับเดี๋ยวกลับไปถึงไทยแล้วเดี๋ยวเล่าละเอียดให้ฟังอีกทีหนึ่งจ้า คืออย่างนี้
คือ คือจากกรณีที่หมอสองนพรัตน์เนี่ยนะฮะ เล่าไปก่อนอะ
เป็นแพทย์ศัลยกรรมชื่อดังถูกจับตัวไปในทริปท่องโลกเก้าประเทศนะครับ
โดยโพสต์สุดท้ายเดินทางไปที่ชายแดนประเทศมาลี
คุณหมอปลอดภัยแล้วมีการติดต่อครอบครัวเข้ามา
แล้วก็กำลังเตรียมตัวจะกลับประเทศไทยนะครับขอบคุณมากที่ทุกคนนั้นเป็นห่วง
บอกว่าคุณหมอเนี่ยเดินทางออกมาจากประเทศมาลีแล้ว คร่าวๆน่าจะพักอยู่ในประเทศตุรกี
เพื่อดูไฟล์ทว่าจะบินกลับเมืองไทยได้ไฟล์ทไหน ทุกครั้งที่ติดต่อคุณหมอเนี่ย
ตนเองจะส่งข้อความทิ้งไว้คุณหมอเห็นข้อความก็ติดต่อกลับมาเอง
โดยคุณหมอเล่าว่าโดนจับขังอยู่ประมาณยี่สิบห้าวัน
ซึ่งเป็นเรื่องปกติของที่นั่นอยู่แล้วถ้าคนแปลกหน้าไปจะถูกจับเรียกค่าถ่าย
สำหรับคุณหมอโดนดักจับกลางถนนแล้วบังเอิญตอนนั้นคุณหมอเนี่ยพลัดหลงกับไกด์ด้วย
ซึ่งถ้าไปเมืองนี้ได้ไกด์ที่ดีก็ไม่เป็นไรพอโดนจับไปเขาก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไร
เขาแค่เอาโซ่เนี่ยมาร่าม คือมันจะเป็นตรวนนะนะตรวนมามามามาใส่ไว้ที่ขาสองข้างอะ
ไม่ได้ล่ามกันเป็นตรวนโซ่ตรวนนะนะอีกอย่างที่คุณหมอบอกว่าเขาไม่ทำร้ายร่างกาย
แต่เขาทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงคือคุณหมอเนี่ยก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรว่าโดนอะไรบ้างนะ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ยค่าไถ่ก็มาสัก ห้าถึงหก ล้านบาทคุณหมอก็ติดต่อกับเพื่อนแล้วก็ยืมเงินเพื่อนเนี่ย
ให้ช่วยจ่ายค่าถ่ายให้เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนั้น อ๋อต้องจ่ายค่าถ่ายหกล้าน
คือหมอสองเนี่ยก็มีการเปิดใจนะบอกตอนนี้สบายดี
ออกมาจากจุดอันตรายแล้วถูกลักพาตัวไปกว่า ยี่สิบห้า วัน
การกินการอยู่ก็ค่อนข้างจะแย่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแกก็บอกมาแบบนั้น
ส่วนทางด้านนายธานีแสงรัตน์ครับอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงต่างประเทศ
ก็บอกว่ากรณีที่ทางหมอสองเองเนี่ยนะหายตัวไปก่อนจะมีการแจ้งว่าปลอดภัย
แล้วก็จะกำลังเดินทางกลับไทยบอกว่าในเรื่องนี้เนี่ยขอให้รอถามทางเจ้าตัวและครอบครัวดีกว่า
เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ย
ได้รับแจ้งจากทางครอบครัวหมอสองซึ่งทางโฆษกกระทรวงต่างประเทศก็มีการแจ้งไทม์ไลน์ดังนี้นะ
สามสิบ นะฮะทางบริษัททัวร์มีการติดต่อสถานเอกอัครราชทูตที่กรุงดาก้า นะฮะ
ขอความช่วยเหลือติดตามตัวหมอสองซึ่งขาดการติดต่อไป
วันที่สิบตุลาคม ครอบครัวหมอสองไปยื่นคำร้องที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศ
วันที่สิบแปดครอบครัวพร้อมด้วยหน่วยงานของไทยเนี่ย
เข้าไปพบกับทางผอ.กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์ของไทยในต่างประเทศ
แล้วก็ทราบรายละเอียดว่าหมอสองถูกตับจับตัวไว้จริงๆนะฮะ
วันที่ยี่สิบตุลาคมนะครับทางบริษัทก็ดำเนินการร่วมกับทางกระทรวงการต่างประเทศ
ในเรื่องของความช่วยเหลือ นะฮะ อืม
โดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับทางฝั่งของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงกาดาอะดากา
ก็ได้รับการประสานความช่วยเหลือตั้งแต่วันที่สามสิบกันยานั่นแหละเนี่ยนะครับ
สำหรับพื้นที่ที่หมอสองถูกจับตัวไปเมืองเมืองนี้มีชื่อว่าเคมบารานา
เป็นพื้นที่ที่มีการปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่มทีเดียว
มีกลุ่มที่ประกาศตัวอ้างว่าสวามิภักดิ์ต่อกลุ่มอัลกอฮิดะเป็นต้น
ข้อมูลที่กระทรวงต่างประเทศได้รับเนี่ยนะครับก็ประเมินว่า
คนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ยังไม่สามารถประเมินได้เหมือนกันว่า
หมอสองเนี่ยไปเจรจาพยายามจะพูดคุยดี

แล้วเขาก็เลยให้โทรศัพท์มือถือยอมยอมที่

เป็นนักข่าวผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ช่องช่องหนึ่ง

แล้วก็มีการพูดคุยว่าจะเอายังไงจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทีเนี้ยเอ่อแฟนก็เลยติดต่อทางเพื่อนเพื่อนหมอสอง
ก็คืออยู่ในกลุ่มที่รู้จักกับมสองอะ
ว่าให้ช่วยจัดการหาเงินให้หน่อย
ก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งหลายล้านเหมือนกัน
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือทาง คนที่หมอสองเนี่ยบอกว่า

แกก็เลยมาปรึกษาพี่ว่าจะเอายังไงดีเออ อะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็บอกว่าก็ก็ให้อยู่ให้ทำให้ลองลองให้ปรึกษากับทางตำรวจให้ลองอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยไปรวบรวมหาเงินมาก่อนก้อนหนึ่งอะไร
แต่ในตอนนั้นเนี่ยที่ไม่สามารถทำให้มันเป็นข่าวได้เนี่ย
เป็นเพราะว่าคือมันไม่ปลอดภัย
เพราะทางนู้นเขาไม่ได้รู้ว่านี่คือหมอสอง

คือจะต้องทำให้แบบเป็นบุคคลธรรมดาให้ได้ที่สุด
คือต้องให้แบบโลโปรไฟล์ที่สุดเลยอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้มันก็มีทางแย้ก็ไปลง
ใช่ไหมเขาก็เลยรีบบอกให้ลบกันอะไรอย่าง

เพราะว่าทางนู้นเนี่ยคือคือเขาก็จับตามองอยู่
ถ้าเกิดว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บประกาศว่าอ๋อเป็นหมอสอง
เป็นหมอคนนี้นี่

เพราะว่าชีวิตอยู่กับเขาอะเนอะใช่

ซึ่งผมก็มีโอกาสได้คุยกับหมอสอง
ก็คุยตอนที่แกอยู่ที่นู่นแหละตอนที่แกเพิ่งถูกปล่อยตัวมาใหม่
แกก็บอกว่าแกก็ลำบากบอกตอนที่ไปอยู่ข้างในนั้นน่ะคือแก
เหมือนแบบถูกพาตัวไปเนี่ยให้นั่งรถไปเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์นะ
ว่าอย่างนั้นนะประมาณแปดชั่วโมงเข้าไปในป่า

ใช่บอกเข้าไปอยู่ในป่าแบบลึกเข้าไปแบบแปดชั่วโมง
แล้วก็ไปถึงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายก็เป็นอย่างที่เมื่อกี้ที่ที่บอกไปก็คือไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าจะมีตรวนเนี่ยมาผูกไว้ที่ขา ไปไหนมาไหนก็จะลำบาก
แล้วก็พยายามที่จะแบบเหมือนกับเขาพยายามจะถ่วงเวลาคุยคุยนู่นคุยนี่คุยแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตอนหลังก็เลยมีหมอสองพยายามคุยแล้วก็ญาติดีด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยแบบได้เจรจา
แล้วก็เนี่ยจ่ายเงินไปแกก็ ก็หลุดออกมาแล้วก็คือปล่อยตัวออกมาเรียบร้อย
แต่ว่ามีบางคนที่ถูกจับไปเนี่ยอยู่เป็นปีแล้วยังไม่ได้ออกมาเลยก็มี

แต่ไม่ใช่คนไทยนะเป็นแบบชาวต่างชาติคนอื่นอื่นอะ อ๋อมีคนโดนจับ
มีด้วย คือกลุ่มนี้คือเขาล็อกตัวเลยแล้วก็เหมือนกับเนี่ยเรียกค่าไถ่
เป็นไปได้อาจจะไม่มีตังค์จ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่
อะไรแบบนั้น
ตอนไปเจอทีแรกเลยนี่คือแบบว่าบางคนบอกจำไม่ได้เลย มีไหมมีหมอสองเสียงหมอสองไหม
มีหลายคนเป็นห่วงคุณหมอมากเลยครับ อยากจะฝากอะไรถึงบรรดาคนที่เป็นห่วงโดยเฉพาะแฟนคลับในแวดวงความงามไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าต้องขออภัยอย่างมากนะครับที่ว่าทำให้หลายหลายคนเป็นห่วงนะครับอ่า
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือโอเคแล้วแล้วผมก็ปลอดภัยดีเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวยังไงผมจะเอ่อ สักยังไงวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่าถ้าอะไร stable ดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ย
อันนี้ก็คือเสียงยังสดใสอยู่ก็น่าจะกลับมาถึงเมืองไทยพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเรารออัปเดตกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้
จากกล้องไลฟ์สดของคณะหมอลำชื่อดังเขาบอกว่ามีการบันทึกเหตุการณ์ขณะที่หมอลำเนี่ยกำลังทำการแสดงอยู่จู่ๆเนี่ยค่ะ
คือร้องยังไม่ทันได้จบเลยนะคะมีผู้ชายคนนึงลุกขึ้นยืนแล้วก็ยิงปืนรัวขึ้นฟ้าไปเจ็ดนัด
ก่อนที่มันจะกลายเป็นลักษณะของความโกลาหลในพื้นที่ค่ะเพราะว่าทุกคนก็ต่างชุลมุนวุ่นวายแล้วคลิปนั้นก็ตัดออกไป
ล่าสุดนะคะนายอิงน้ำตรีสามศรีก็เป็นช่างภาพประจำวงหมอลำประยูนบันเทิงศิลป์นะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขามีการเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านหัวนาจังหวัดขอนแก่น
หลังจากที่คณะหมอลำเขาเนี่ยทำการแสดงประมาณสักหนึ่งชั่วโมงอะค่ะจังหวะนั้นเองก็มีผู้ชายคนนึง มาทราบที่หลังเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะคะ
นี่นะ อุ๊ย
กำลังร้องไอ้ที่เขายิงอะเขาร้องนี่ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เจริญจริงเลยดูสิ
มา แล้วนี่นี่ ปังปัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาปืนมา

วิ่งกระเจิงค่ะคือมาทราบภายหลังว่า คนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย เป็นลูกชายเจ้าภาพจัดงานกฐินนะคะที่ลุกปืนแบบแบบว่า ชักปืนแล้วก็ยิงขึ้นฟ้าไปเจ็ดนัดอืม
ก่อนที่ผู้นำและตำรวจเนี่ยจะเข้ามารวบตัวทันทีนะคะทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านเขาขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ถามชาวบ้านบอกว่าจะให้จัดต่อไหมหรือว่าจะเลิกแสดง
ตามสัญญาเนี่ยคือจริงจริงเขาต้องเล่นถึงตีสามนะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็โหวตออกมาเลยบอกว่าเสียงส่วนใหญ่บอกเล่นต่อเถอะ

ทีนี้แหละค่ะลูกชายเจ้าภาพที่จัดบุญกระถิ่นอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ย
มีการเอาทิพย์ไปให้นักแสดงบนเวทีหมอลำ
พยายามจะให้ยังไงก็คือเขาไม่รับ

หยิบปืนที่ตัวเองพกติดตัวเอาไว้แล้วยิงขึ้นฟ้าไป

ยอมรับบอกว่าดื่มแล้วก็มีอาการเมานิดหน่อยว่าอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็อยากจะขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำ
พร้อมกับฝากถึงน้องเยาวชนบอกว่า
อย่าทำตามนะไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ย
ทีนี้ภูมิกับการสพพลนะคะเขามีการเปิดเผยบอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ทันที
ก่อนจะควบคุมตัวมาสอบปากคำที่สพพลนะคะ
แล้วก็มีการตรวจสอบปืนเพราะว่ามีใบอนุญาตบ
ถูกต้องตามกฎหมายเพียงแต่ไม่มีใบพกพา

มีใบอนุญาตปืนแต่ไม่มีใบอนุญาตพกพา
หลังจากสอบปากคำก็เลยแจ้งข้อหาตามความผิดพรบออาวุธปืน
เรื่องของการพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ
แล้วก็ยิงปืน โดยที่ไม่มีเหตุอันควร อืม
แล้วก็จะมีการรายงานถึงเรื่องพฤติการต่างเนี่ย
ไปยังนายอำเภอพลนะคะเพื่อที่จะให้นายอำเภอเองซึ่ง
ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจถอนใบป.

มันเข้าข่ายความแบบไม่ปลอดภัย

มีการริบหรือเปล่าหรือยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ไหวไปฟังเสียงตำรวจสักนิดหนึ่งไหม

นะนามสมมุตินะลูกชายเจ้าภาพมาไหนดูซิ
ปืนนี่ก็เอาเอามาด้วยพกอยู่แล้วครับ
ปกติก็ถ้าเดินทางไกลก็ต้องเอามาด้วยอยู่แล้วครับ
แล้วเราก็ดูแลงานดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับดูแลงาน
มันเหมือนกับเป็นศักดิ์ศรีอะครับเรา เราให้เขาแต่เขาไม่รับอย่างเงี้ยครับ
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอออาจจะเป็นบทบทของเขา บทของเขาที่เขาต้องทำ ไปค่ะ

ได้ไปสัปดาห์หนังสือไหมปีนี้สัปดาห์หนังสือดังเนอะ

สัปดาห์หนังสือปีนี้ดังอะพี่โทนี่มาเซ็นลายเซ็น
นึกออกไหมเมื่อวานนี้คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าคณะก้าวหน้าก็ไป

อย่างของเผื่อไทยก็จะมีของก้าวหน้าเขาก็มี
ทุกคนก็จะไปนักการเมืองเป็นแหล่งรวมนักการเมือง
เพราะว่าหลายคนที่เขารักการอ่านเนี่ย

เมื่อวานวันสุดท้ายปรากฏว่าเมื่อวานเนี้ย
เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่อยากจะ คาดคิด
จริงคุณธนทรเนี่ยเขาเป็นคนที่ออกกำลังกาย

คุณเอกที่เป็นคนที่ออกกำลังกายเรียกว่าบ้า
บ้าระห่ำวิ่งทีละโอ้โหเขาคือ
ไตรกีฬาเรียกว่าพี่ คือค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้ว

ยาวนานบางทีนี่ดูนี่คุณขนาดที่คุณเอก

พี่น้องที่เคารพกูมีระเบิด มีระเบิด

บอกว่ามีระเบิดอันนี้แหละคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กำลังเซ็นหนังสืออยู่ก็ไปล็อกคอเขาอะ
แล้วก็บอกกูมีระเบิดกูมีระเบิดนี่ ซึ่งคุณธนาธรบอกเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ตรงเนี้ย เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็นำผู้ก่อเหตุเนี่ย
ส่งไปยังโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเพื่ออะไรก่อน
เพื่อตรวจสอบสภาพอาการทางจิตก่อนว่าเขาเนี่ยเข้าข่ายเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตหรือเปล่านะฮะ
ซึ่งแพทย์ก็ได้ทำการตรวจสอบอาการเพื่อประเมินวิเคราะห์ในเบื้องต้นแล้ว
แต่ลูกชายเคเคเขาเรียกว่าอะไรเคร้อยล้านใช่ไหม แต่ลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย ใช่ค่ะ
เขามาติดต่อบอกขอรับตัวพ่อเขาเนี่ยกลับไปรักษาเองที่บ้าน อืม
ทำให้ไม่มีการแอดมิตเกิดขึ้น หมอเขาก็บอกโอเคละ
อนุญาตให้นำตัวกลับบ้านไป นี่นะฮะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะต้องให้เขามารายงานตัวอีกวันที่แปดพฤศจิกายน
เพื่อนำเข้าสู่ขั้นตอนส่งฟ้องศาลในข้อหาแกล้งทำให้ผู้อื่นตื่นตกใจ
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งทางคดีนะฮะหลังจากที่บอกว่าหลังจากที่เลิกงานปุ๊บคุณธนทร
ก็ได้ส่งตัวแทนเนี่ยเข้าไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ก่อเหตุเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
คือข้อหาทำร้ายร่างกายคุณธนาธรด้วยนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ยังไม่ได้ระบุข้อกล่าวหาดังกล่าว
ชัดเจนว่าเป็นการทำร้ายหรือเปล่าแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณธนาธรก็นำผลตรวจแพทย์
ยืนยันว่าเป็นการได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่าซึ่งถ้าสมมุติผลการตรวจออกมาเนี่ย
เป็นการได้รับบาดเจ็บสาหัสก็จะต้องเรียกผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
มารับทราบข้อกล่าวหาอีกปรากฏว่าขณะที่ผู้จัดงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติ
ก็เตรียมแจ้งความเอาผิดเหมือนกันจะต้องแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติม
แต่ขนาดนี้ยังไม่ทราบว่าผู้จัดงานเนี่ยจะแจ้งข้อหาใดกับผู้ก่อเหตุ
นะฮะณตอนนี้จริงแล้วเนี่ยก็บอกเฮ้ยเขาก็บอกว่า
สำหรับเค ร้อยล้านเนี่ยล่าสุดปรากฏตัวข่าวก็คือ
บุกทำร้ายตอนนั้นป้าเป้า จำป้าเป้าได้ไหม ใช่ ป้าเป้าค่ะ
ตรงเขตปฐุมวันตอนนั้นเขาจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นที่สอนอปทุมวันกรณีดังกล่าวเนี่ย
พนักงานสอบสวนมีการทำสำนวนส่งฟ้อง
ซึ่งเมื่อถึงวันนัดหมายเคก็ไม่มาเขาบอกก็ไม่ได้มาอีก
ก่อนจะกลับมาสร้างความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งนะฮะในงานมหากรรมหนังสือแห่งชาติ
งูไปปล่อยตรงราชดำริ บนถนนเลยเนี่ยค่ะ นี่ไง
พลพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์เนี่ยนะฮะผู้บัญชาการ
ตำรวจแห่งชาติเขาเปิดเผยถึงกรณีว่า โอเคละต้องมีการ
ควบคุมเขาชื่อนี่นายคเนธพิษณุเทพ เขาเป็นคนไทย
หรือก็แบบไม่ใช่เหรอ เขาเป็นเขาเป็นแขกนะนาย
คเนธพิศนุเทพจักร ภพมยังไม่จบนะ
หาเดชา อ่าใช่ ยาวมากหรือเคร้อยล้านนะฮะซึ่งก็บอก
โดยเฉพาะเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยวันนี้ไปทำร้าย
คุณธนทรเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องบังคับใช้กฎหมายในทุก
คดีโดยเฉพาะที่เป็นความผิดที่เกิดขึ้นในสถานที่สำคัญ
สถานที่ราชการจะมีการดำเนินคดีอย่างจริงจังส่วนกรณีของ
เคร้อยล้านตอนนี้พนักงานสอบสวนก็ยังต้องรออย่างที่
เมื่อกี้เราบอกว่าจะต้องรอผลจากจิตแพทย์ก่อนจากจิตจาก
แพทย์ก่อนนะฮะเพื่อยืนยันว่าอาการป่วยจิตเวชเนี่ย
จริงหรือเปล่าแม้ก่อนหน้านี้เขาเคยก่อเหตุอย่างที่
ที่เราไล่เรียงเหตุการณ์ให้คุณฟังเนี่ยนะ ว่า
เฮ้ยเขาเขาก่อเหตุหลายพื้นที่แล้วอะแต่ขนาดเดียวกัน
ก็ต้องมีการยืนยันว่ามีอาการป่วยทางจิตเวทหรือเปล่า
มีประวัติการรักษาทางจิตเวชหรือเปล่านะฮะส่วนเคร้อยล้านเนี่ย
ถือเป็นบุคคลบรรลุนิติภาวะแล้วนะตอนนี้การเอาผิดกับผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
กรณีปล่อยปะละเลยอาจจะเป็นไปได้ยากเขาบอกปล่อยเป็นไปได้ยาก
แต่ยังอยากให้ความมั่นใจว่าหลังจากคดีนี้จำเป็นจะต้องมีการทบทวน
เขาบอกว่าจะต้องมีการทบทวนพบตรบอกแล้วบอกจะต้องถอดบทเรียน
จะต้องทบทวนกรณีผู้ป่วยทางจิตเวชเนี่ย ในเมื่อผู้ป่วยทางจิตเวชมีจริง
แต่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมไทยยังไง ถูกต้องป่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาโดยจะมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วางแผนในอนาคตที่เกิดขึ้นด้วย พักกันสัก ครู่ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
ไปค่ะ อะไปดูคุณแอดคาราบาวนะครับขอโทษผู้ว่าสุพรรณบุรีบอก
ยอมรับนะว่าตนเองนั้นเมาจริงๆหวังว่าท่านจะให้อภัยนะครับ
คือจากกรณีดราม่าร้อนแรงนะครับเมื่อหลายวันก่อน
คุณแอดคาราบาลเนี่ยออกมาฉะเดือดนะฮะ
ทางฝั่งของคุณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เนื่องจากไม่พอใจที่ห้ามเล่นคอนเสิร์ตในงานอนุสรณ์ดอนเจดี
เจ้าตัวนั้นต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดกาญจนบุรี
ต่อมาครับผู้ว่าได้เข้ามาแจ้งความกับทางแอดคาราบาล

ระบุว่าพี่น้องครับ เป็นเรื่องที่คาใจอยู่อยากฝากพี่น้องชาวลพบุรีว่า
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมก้าวร้าวไปเล่นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็ก้าวล่วงผู้ว่าราชการจังหวัดและด่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ผมผิดผมกราบขอโทษ คนเราเมื่อผิดก็ต้องกราบขอโทษ
ผมกราบขอโทษผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
และหวังว่าท่านจะให้อภัยผมผมสำนึกผิดและผมยอมรับทุกอย่างที่ท่านจะจัดการกับผม
ผมผิดท่านผู้ว่าไม่ผิดคนเราผิดก็ต้องยอมรับผิดผมผิดเพราะผมเมา
ถ้าพี่เล็กไม่มาดึงผมวันนั้นยิ่งกว่านี้อีก

อีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเยอะเกี่ยวกับการเลี้ยงหมาพิษบูอะ

วันที่ตำรวจวิ่งหนีก็จำได้ไหม ที่มันปล่อยออกมาเป็นฝูงเลย
แล้วคนเราก็ชอบเลี้ยงหมาพิษบูทีเขาเลี้ยงกันเยอะทำไมเขาไม่เลี้ยงตัวสองตัว
อันเนี้ยเจ้าของเลี้ยงพิษบูเจ็ดตัว ซึ่งเจ้าของบอกเขาขอเลิกเลี้ยงแล้วล่ะเจ็ดตัวเนี้ย อืม
หลังจากที่หมาเนี่ย กัดพ่อตัวเองตาย แล้วก็ที่จะไปเอาความผิดกับใครอะ ถูกปะ ใช่
คนก็เลยบอกเอาละ ก็ขอเลี้ยงต่อแล้วกันซึ่งจากกรณีนี้เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะฮะ
คือในที่สุดแล้วหมาพิษบูเนี่ยไปกัดพ่อเขาตาย กัดเจ้าของบ้านอะ จนตาย
ภายในชุมชนประกอบพัฒนาในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาหรือโคราชเนี่ย
โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปีคือคุณบุญเสริม ลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยประกาศเลยว่าเอาอย่างนี้
ไม่ไหวคือหนึ่งทำใจไม่ได้อะ คือหมาหมาที่เลี้ยงไว้มากัดพ่อตัวเองตาย
นะแล้วก็เลยบอกเอางี้จะหาคนรับสุนัขพันธ์พิษบูทั้งเจ็ดตัวเนี่ย
ไปเลี้ยงแทนเพราะกลัวว่าถ้าเรายังเลี้ยงไว้เนี่ยคราวนี้ไม่รู้จะกัดใครตายอีก
ตัวใหญ่แล้วด้วยนั้นน่ะ ล่าสุดครับปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมา
เปิดเผยว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลนครราชสีมาเนี่ย
ก็เดินทางไปพบญาติของผู้เสียชีวิต ซึ่งทราบว่าหลังจากประกาศหาคนรับเลี้ยง
ก็มีคนติดต่อมาไหมมีคนติดต่อเข้ามาเยอะแยะเลย
อยากจะเลี้ยงสุนัขตัวนี้แต่ตอนนี้เจ้าของสุนัขเนี่ยต้องรอให้การจัดงานศพสิ้นสุดก่อน
จึงจะตัดสินใจว่าหมาจะไปอยู่กับใครซึ่งประธานชุมชนประกอบพัฒนาเขาบอกว่า
บ้านหลังเนี้ยเลี้ยงสุนัขพิษบูต้องเขารู้กันอยู่แล้วชาวบ้านจะรู้ว่านิสัยของหมาบ้านเนี้ยดุร้าย
ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยไม่มีใครกล้าเดินผ่านเข้าไปใกล้ซึ่งตนเนี่ยเคยเตือนให้เจ้าของบ้านบอกนี่
ดูแลหมาดีดีนะดูแลหมาอย่างเข้มงวดนะเนื่องจากชุมชนประกอบพัฒนาเนี่ย
เป็นชุมชนขนาดใหญ่โดยเจ้าของสุนัขก็รับปาก
แต่ปรากฏว่าคราวนี้มันไม่ไปกัดคนอื่นกัดเจ้าของเลย
คือกัดพ่อของเขาเลยแต่กลับมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
ทั้งเรื่องการดูแลหมาทั้งหมดหากครอบครัวจะนำไปเลี้ยงที่อื่นก็ไม่มีปัญหา
หรือหากอยากเลี้ยงไว้อยู่ที่เดิมก็ต้องขอเถอะ
วินาทีนี้ขอเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยเถอะหรือลงมาดูว่ามันจะเลี้ยงยังไง
ถึงจะปลอดภัยต่อประชาชนทุกคน ซึ่งพิษบูลเป็นหมาดุอะ
ดูดิ เจ็ดตัว คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่า
เลี้ยงหมาเยอะเนี่ยเคยถามว่าทำไมถึงเลี้ยงเยอะ
เมื่อก่อนเขาเปิดฟาร์มกันไงเปิดฟาร์มเพื่อที่จะขายลูกหมา
แต่วันหนึ่งเนี่ยด้วยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปปุ๊บ
กลายเป็นคนก็ไม่เอาช่วงอย่างช่วงหนึ่งรอปดอ
มันดุนะแม่เห็นหลายเจ้าหลายเจ้าที่แบบต้อง
ก็เหมือนกับที่สระบุรีที่ตอนนั้นเปิดฟาร์มหมาแล้วบังคับให้เลี้ยงอะจำได้ไหม
คือเขาบอกตั้งแต่สระบุรีขึ้นไปเนี่ยคนอะ
เนื่องจากอากาศดีโดยเฉพาะนครราชศรีมาหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็มันจะมีสเปสสำหรับหมาวิ่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยจะเปิดเป็นฟาร์มหมากันซะส่วนใหญ่ด้วย
แต่วันหนึ่งฟาร์มปิดไปปุ๊บนั่นแหละคือปัญหา แต่แต่หมาก็ไม่น่าจะทำเจ้าของเนาะ
แต่นี่มันกัดพ่อเจ้าของเลยจริงใช่ตอนจริงคือลูกเขาเลี้ยงอันเนี้ย
ใช่ คือคือลูกเขาเป็นคนเลี้ยง คุณพ่อเขาค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยวันนั้นน่ะลูกชายคนโตเนี่ยไม่อยู่ เอ่อ อืม
แล้วตัวน้องชายเนี่ยก็ไม่อยู่ด้วยปรากฏว่าน้องชายเคยเตือนพี่ไว้แล้วบอกว่า
อย่าเลี้ยงเลย เดี๋ยวมันจะไปกัดชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะพันธุ์นี้มันอย่างนี้
แต่ว่าพี่ชายไม่เชื่อบอกไม่เป็นไรไม่กัดหรอกดูแลได้ ค่ะ
สุดท้ายก็เลยมาเกิดเหตุแบบนี้ ใช่เพราะเขากลับมาบ้านเขาเห็นอะ
อืมน้องชายเนี่ยก็เลยเสียใจน้องชายก็เลยบอกพี่ว่าเนี่ยเห็นไหม
เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเอาไปให้คนอื่นเถอะ
พี่ชายตอนนี้ก็เลยยอมเลยเพราะว่ามันเกิดเหตุกับถึงพ่อเขาเลยไง ใช่
มันมันจะยอมฟังคนอื่น ก็ใช่ขนาดเลี้ยงแต่พ่อเขาไม่ได้อยู่ในบ้านนี้ใช่ไหม
อยู่บ้าน อยู่ เขาก็อยู่ใช่ไหมเนี่ยขนาดเจอทุกวันมันยังกัดเลยเธอ
คือเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดจากตัวเมียเนี่ยมันเพิ่งคลอดลูก อ๋อมันเลย
ห่วงลูก อืม จริงจริงก่อนหน้านี้ประมาณสักไม่ถึงเดือนก็มีเหตุการณ์เนี่ยเหมือนกัน ห่วง
รอบหนึ่งเหมือนกันแล้วก็กัดเสียชีวิตเลยเหมือนกันอย่างเงี้ย อ๋อตัวเมียมัน
นั่นเป็นนั่นเป็นผู้หญิง นั่นเป็นผู้หญิงกัดแล้วก็อยู่ในบ้านนั่น ค่ะ
สมมุติถ้าไปให้คนอื่นเขาจะเอาอยู่เหรอพี่แต่นี่เขาบอกมันมันภาวะมันคลอดลูกเหรอเธอ
อันนี้อันนี้มันคลอดลูก เขาบอกว่าตัวเมียมันดุดุอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วธรรมดาเขาจะถูกขังไว้ในกรงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันออกมา อืมอะ ไปดูที่เพจ Facebook ค่ะ
ปทุมธานีที่นี่มีแต่เรื่องเนี่ยชื่อเพจ เฟซบุ๊ก นี้นะคะมีการโพสต์คลิปเหตุการณ์
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับการที่แบบว่าพาลูกๆไปกินก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
แต่ต้องบอกว่าพ่อค้าเขาแบบว่ามีสติดีมากเข้าไปช่วยเหลือได้เลยทีเดียวนะคะ
คือระบุบอกว่าอย่างนี้สองวันก่อนเนี่ยมีลูกค้าประจำไปที่ร้านนะคะ
มากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีลูกสาววัยประมาณสักสี่ถึงห้าขวบเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าหมูติดคอ ทานทานอยู่เนี่ยหมูติดคอหายใจไม่ออก
ตัวเจ้าของร้านเองเนี่ยเขาเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
โดยเข้าไปอุ้มน้องเนี่ยทางด้านหลังแล้วก็กระทุ้งตามคลิปที่ได้ดูมา
คือเขาดูมาจากในยูทูปอะค่ะแล้วก็ทำติดต่อกันอย่างเงี้สามครั้งอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้หมูร่วงแล้วพี่นะครับ จนชิ้นหมูเนี่ยมันกระเด็นออกมา
แล้วร่วงลงมาที่พื้นก่อนที่น้องเนี่ยจะร้องเสียงดังออกมานะคะ
คือนายรัติกรอ่องสมบูรณ์อายุสามสิบห้าปี
เจ้าของร้านเสียเพชรคลองสามจังหวัดปฐุมธานี
เขามีการเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์เกิดช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ก็คือมีผู้หญิงสองคนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงนะคะ
วัยถึงสี่ถึงห้าขวบเนี่ยหนึ่งคนเข้ามา ซึ่งเป็นลูกค้าประจำของที่ร้านนะคะ
เข้ามาใช้บริการขณะที่ตัวเองกำลังเดินดูความเรียบร้อย
แล้วก็ให้บริการลูกค้าคนอื่นอื่นอยู่เนี่ยสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึง
อาการนี่คือเหมือนมีอะไรติดคอแล้วก็คุณแม่เขาเนี่ย
กำลังพยายามช่วยเหลืออยู่แต่เศษอาหารมันยังไม่ออกมา
ตัวเจ้าของร้านเองเขาก็เลยบอกว่าเขาเข้าไปให้ความช่วยเหลือทันที
เนื่องจากว่าน้องเนี่ยริมฝีปากเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แล้วตัวคุณแม่เองกับคุณป้าเองเนี่ย
เขาพยายามที่จะหารถเพื่อที่จะนำน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาลซึ่งตัวเขาเองเขามองบอกว่าเจ้าของร้านบอก
ถ้าทำแบบนี้มันไม่ทันการแน่แน่เลยก็เลยเนี่ยเอาความรู้ที่ตัวเองเคยดู
เคยศึกษามาจากในยูทูปเรื่องของการแบบว่าอาหารติดคอ
เพราะก่อนหน้านี้เรามีเหตุการณ์แบบนี้กันตลอดหลายคนก็อาจจะแบบมีโอกาสเคยได้ดูคลิป
วิธีการช่วยเหลือเนี่ยค่ะ ก็เอามาใช้แล้วก็เข้าไปอุ้มน้องเลยจากข้างหลัง
แล้วก็กระทุ้ง เนี่ยกดข้างใต้เพื่อที่จะให้ชิ้นเนื้อเนี่ย
มันหลุดออกมา มันคือมันติด อยู่ตรงคอใช่ไหม อืม
เราเคยเอามาสาธิตในรายการด้วยค่ะ แล้วมันหายใจไม่ได้ มันตกไปในหลอดลม คือตกไปในหลอดลม
แล้วก็เขาก็ต้องแบบใช้วิธีวันนั้นที่เราเรียนกันจำได้ไหม
นี่เลย ใช่ แล้วข้างใต้ ต้อง ไปโอบจากด้านหลัง เราต้องทำอย่างนี้ ใช่ไหม เออแล้วก็ ข้างใต้แล้ว ก็ เอออกข้างหลังแล้วก็ตึกตึกเงี้ยต้องแบบ กระแทกกระแทกเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วมันจะ หลุดออกมาอะลอง ใช่ ค่ะ เนี่ย
ฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อย ผมเดินผ่านไปพอดีเลยเดินผ่านไปแล้วก็เลยวิ่งกลับมา
เคยเห็นในคลิปมันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะวิ่งเข้ามาหาน้องเขาเลย
แล้วก็อุ้มน้องเขาอุ้มน้องเขาแล้วกระแทกสามสามทีสามที
แล้วก็เศษหูเนี่ยกระเด็นออกมา ถ้าเกิดเราเคยผ่านผ่านหูผ่านตามาแล้วนะฮะ
ก็จะจำได้จำได้เลยว่าจะต้องช่วยแบบนี้นะ
เพื่อที่คนอื่นจะได้เป็นแบบอย่างอีกทีหนึ่งครับ คลิปเนี้ยช่วยช่วยได้ฮะช่วยได้เยอะมาก
อืมเนี่ย โหเนี่ยขอบคุณพี่มากเลยเนอะ
คือไม่งั้นแบบถึงขั้นเสียชีวิตจริงค่ะถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะ
ผมบอกเลยถ้าเกิดว่าพี่เจ้าของร้านไปช่วยไม่ทันเนี่ย ใช่
คือตัวคุณแม่คุณป้าเองพอเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บางทีแบบ
เขากังวลเขาก็เลยแบบคิดไม่ออกว่าเขาจะต้องทำอะไรใช่ไหมคะ
ลมปุ๊บจะหายจะหายใจไม่ได้ เสร็จแล้วสักพักนึงเนี่ย ค่ะ
จะขาดอากาศแล้วก็น็อกไปสมองจะขาดออกซิเจน อืม
หลังจากนั้นก็คือทำให้สมองบวมแล้วก็เสียชีวิต

เนี่ยนะฮะคือมีหลายเคสแบบเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็แบบไม่ได้รู้วิธีการในการประถมพยาบาลเบื้องต้น

จริงตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้การช่วยเหลือทำยังไงเนี่ยนะ

ว่าถ้าอาหารติดหลอดลมเนี่ยคุณจะต้อง ช่วยเหลือเบื้องต้นยังไง
ในการที่แบบว่าเขาไปทำแบบไหนเขามีวิธีการบอกเลย

คือผมเนี่ยแบบกังวลใจต้องคอยบอกเหมือนกัน
ที่บ้านหรืออะไรก็ต้องบอกหมดเลยทุกคนว่า
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้

เพราะอย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะ
เพราะคนเราเนี่ยทานอาหารทุกวัน

เราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ล่าสุดเนี่ยมีลูกชิ้นติดคอตายเห็นไหม

ลักษณะคล้ายๆกันคือลงไปแล้วก็บางคน
บางคนทานเป็ดแล้วเป็ดกินเป็ด

อ่า ติดแล้วก็เสียชีวิตก็มี อะไรอย่างเงี้ย อืม
เหมือนที่พี่เขาบอกบางทีเขาดูผ่านตาให้เห็นไว้ว่ามันทำยังไง
ถึงเหตุการณ์วันนั้นเราก็ทดลองเลยแล้วเราก็ทำเลย

คือเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้าง
ห้านาทีข้างหน้าชั่วโมงหนึ่งข้างหน้าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อย่างที่บอกคุณต้องทานข้าวทุกวันนั่นแหละ
บางทีแบบมันเกิดเหตุแบบแล้วมันจะไปเรียนรู้เอาไว้
จะได้ช่วยเหลือคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นก็ได้
ที่คุณไม่รู้จักอย่างเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พลเมืองดีเห็นไหม
หรือคุณอาจจะต้องวันหนึ่งอาจจะต้องใช้สิ่งที่คุณเห็นเนี่ย
ช่วยเหลือคนในครอบครัวคุณก็ได้ รู้ไว้ใช่ว่าจริง
อันนี้ไปลองศึกษาดูเนาะเอาพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
เอ้าเขาว่ายน้ำ
กันไปเสร็จแล้วข้ามแม่น้ำโขงได้เงินมาหกสิบกว่าล้าน
เมื่อวานนี้ก็เต้เต้เต้เต้มงคลกิจสุขสินธารารม
หัวหน้าเขาเป็นหัวหน้าพักนะครับ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย เขาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า อืม
ไหว้ข้ามเจ้าพญาช่วยน้ำท่วมสสเต้วันแมน

เขาจะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
เขาบอกผมในฐานะสอสอเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ทนเห็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายจังหวัด
เดือดร้อนกว่าหลายล้านคนอดข้าวอดน้ำ
ที่จริงไปแจกถุงยางชีพก็ได้เต้เต้นึกออกไหมครับ
เดือดร้อนทุกอย่างเขาจะไม่ไหวกันแล้ว
อันนี้ก็ถูกพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่แบบว่า
ตอนนี้น้ำท่วมมาหลายสามสี่เดือนอย่างเงี้ยเขาก็ว่า
เดือนแรกเขายังโอเคนะเมคราวนี้คือสามสี่เดือน
แม่พี่น้องเขาบอกเขาก็ไม่ไหวแล้วจริง
เพราะฉะนั้นเต้เต้มงคลกิจก็เลยตัดสินใจว่า
ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพญากรุงเทพมหานคร
ด้วยหัวใจด้วยตัวเปล่ากางเกงในว่ายน้ำตัวเดียว

ไปกลับวันที่แปดพฤศจิกายนซึ่งวันนั้น
เป็นวันที่น้ำลอย เขาไปขอขมาน้ำกันเนาะอย่าเพิ่งไปไหว้เลยเนาะ ไม่คนจะงงหรือเปล่าแม่ แปดพฤศจิกายน

นเนี่ย มันก็เป็นวันรอยกระทงเขาเนี่ยจะไปว่ายน้ำเพื่อหารายได้ช่วยเหลือพี่น้อง
เขาฝึกเขาฝึกเนี่ยเขาฝึกแล้ว ไม่ไม่รู้เหมือนกัน นี่สระว่ายน้ำบ้านเขาใช่ไหม
ของหมู่บ้านเปล่า ของบ้านเขาหรือมั้ง นะเพราะว่าเขาเวลาเขาเขาแจ้งทรัพย์สินเขาก็มีหลายร้อยอยู่
นะครับเขาบอกว่าเขาจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน อันนี้น่าจะเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งป่ะ
มาช่วยอะไรได้เลยมันจึงเป็นช่องว่างที่ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนหนัก
ซ้ำไปใหญ่ ตั้งเป้าไว้ไว้ไว้ประมาณวันลอยกระทงด้วยกัน
แต่ก็ต้องขออนุญาตกรมเจ้าท่าก่อน เพื่อไม่ให้ผิดจริยธรรมของการเป็น
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร นี่ คุณเต้เต้ อืม
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปเดินทางไปยื่นหนังสือที่กรกต.
เพื่อสอบถามก่อนว่าทำได้หรือเปล่าแต่เป็นข่าวไปแล้ว
เขาบอกต้องไปเพราะมันอยู่ในคือเขาจะลงรับเลือกตั้งไอ้การระดมทุน
หรือแบบไประดับ ถ้าสมมุติเอาจริงมันไม่ได้อยู่แล้ว
ขนาดใส่ซองงานศพยังไม่ได้เลย

ถ้าพี่ไหว้จริงผมก็พร้อมใต้สี่

คนกันเองสบายเอาอีกแล้ว
เรือพร้อมชุดพร้อมปอเต็กตึง

ก็คือจะประกบไปข้างหรือเปล่า

บนแม่น้ำเจ้าพญาเขาคงไม่ได้แบบอยู่ดีให้ลงน้ำหรอกมั้งเอาจริง
แล้ววันนั้นเขาก็มีแบบงานเทศกาล
ต่างเนอะ ใช่เขาต้องจัดกันตลอดแนวหรือเปล่า ใช่ไง อะก็รอดูว่าของเราจะเป็นยังไง
เอาไปดูอัปเดตบ้านหลังใหม่ของคุณคิมเบอร์รี่ค่ะมีแคปชั่นออกมาด้วยนะ
งานนี้แฟนคลับหลายคนเข้าไปเสร็จเอ๊ะบ้านหลังนี้คือ เรือนหอหรือเปล่านะ
หลายคนก็แบบว่าอยากรู้อะนะคะก็ต้องรอให้คุณคิมเบอร์รี่ออกมาบอก เองว่าบ้านนี้คือยังไง
นี่นะน้องเขาไปเช็คบ้านกำลังทำอยู่ ไม่รู้ เพราะว่าจริงๆเนาะอ่า
เห็นหลายคนบอกว่า แต่ตอนนี้โชคดีที่แบบค่าก่อสร้างขึ้นสูงมากเลยนะ
งมาก เขาบอกว่าถ้าปีที่แล้วอะถ้าใครตัดสินใจก่อสร้างไปแล้วอะ
อืมคุณโชคดีมากคุณเป็นคนโชคดียิ่งกว่าถูกหวย
ขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์ เพราะหลังจากนี้ปุ๊บเหล็กเนี่ยขึ้นมากกว่าเท่า
ลูมินงอลูมิเนียทุกอย่างขึ้นอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่ได้ถามจริงไหมกรณีมันขึ้นอย่างนี้มันจะมีลงไหม มันก็เคยเห็นอะไรขึ้นแล้วลงมั้งอะ
ในประเทศไทยมีอะไรขึ้นแล้วลงบ้างน้ำมันอะขึ้นมาถึงขนาดห้าสิบหกสิบ
แล้วมันจะลงไปกลับเหลือสิบกว่าบาทยี่สิบบาทไหมมันก็ไม่มีแล้วมั้ง
เพราะฉะนั้นคนที่คุณคนที่ทำบ้านตั้งแต่ปีที่แล้ว
คุณถือว่าคุณยิ่งกว่าถูกหวยอีก เนาะแต่บางคนก็แม่นะคะ
แต่แม่ก็ตัดสินใจถูกนะแม่ทำตั้งแต่ปีที่แล้วแต่แม่ทำนาน
ทำไม่เสร็จอยู่แล้วเธออีกหลายปี

อีกหลายปีเธอยังไม่เสร็จ ทำหลายส่วน
แต่ของคิมเบอร์รี่เขาสรุปเขาเขาแต่งปีหน้าไหมคะ ตามที่บอกมาเนาะ ใช่
กลางปีหน้าสองพันยี่สิบสามคุณหมากขอไปเรียบร้อย
นะอ้าวโอเคไปดูแพรรี่หน่อย นะฮะก็คือ
คือก็บอกฮือฮานะแพรรี่เนี่ยเทียบภาพอดีตกับปัจจุบัน
โตมาเป็นสาวแล้วแฟนๆก็ชื่นชมนี่ สวย

เนี่ยนะฮะถ้าพูดถึงคนดังในโลกโซเชียลนะครับ

รวมถึงเปลี่ยนลุคการแต่งตัวด้วยนะฮะ
เทียบอดีตกับปัจจุบันพร้อมกับแคปชั่นว่า

ในความสวยงามของเจ้าตัวเป็นอย่างมาก

เหมือนมากเวลาแต่งหญิงไปเที่ยวผับกลางคืนเหมือนมาก
ตอนแรกนิวหรือแพรรี่วะนี่

สวยนะ เขาน่าจะขายวิกผมไว้เนาะวิกเขามีเยอะนะตรงเนี้ย

ตอนนี้มีแต่คนอยากจะแต่งหน้าให้นางเธอ
เพราะนางฟาดแล้วแบบว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริงอะเนาะ
สรุปไม่มีแฟนเนาะวันที่เราเจอยังมีอยู่เนาะ ใช่
วันที่เจอวันนั้นยังมีแฟนยังจับมือกันอยู่เลย
ได้คืนนะ คืนแล้วเธอนะผู้ชายคืนแล้ว

ก็คนที่ตามนางเป็นคนหาแฟนให้ อื ม นั่นแหละ เบรกก่อนเดี๋ยวช่วงหน้า โอ้ ใช่ ใช่ ใช่อะ
กันนพัฒน์เขามีแขกเซอร์ไพรส์

ไปดูบีม กวีหน่อย เนี่ยนะ ฮะมาแล้วนะฮะ ลูกแฝดเป็นแฝดสาวไอ้แฝดหญิงนะครับของพ่อบีมกวี เนี่ยนะครับหลังจากที่ออยภรรยาคนสวยนะครับคลอดลูกฝาแฝดเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดพ่อบีมก็เอ่ยเออเฉลยชื่อ เป็นชื่อเล่นของลูกสาวฝาแฝดให้ได้รู้กันแล้วนะครับ เเด็กแฝด น่ารักน่ารักมาแล้ว ว่ะคนอยาก รู้ลูก ชื่อ ลูกสาว อ๋อ นี่ยนะฮะก็มีแฟนคลับ
เนี่ยเข้าไปถามขณะที่ไลฟ์นะครับ พ่อบีมก็บอกว่าหมามีเป็นคนคิดแล้วก็มาช่วยกันเลือก ชื่อเนี่ยนะฮะลงตัวที่น้องไอวา กับ อัญญา อืม ฮะ เออเออ โถ ระวัง ทุกคน อืมระวังทุกคนลืมระวังตัวเองนะบางทีมนุษย์นะเนาะ อืม อุ้ย ใช่หรือเปล่า เอาเอา เอาเอา เอา เอาพี่เดี๋ยวหนูจะได้หยิบแมสมาใส่อืม เนี่ยนะ ไอ วากับอัญ ญา โอ้ จิ้มลิ้ม มากเลย ลูก สี่คนแล้วอะบ้านเขาว่าเด็กแฝดหมดทั้งหมดสามคู่ มดดำไม่อยากมีลูก
เหรอ มันต้องมีเมียสิ ไม่อยาก มีเมียไม่เป็นชอบมีผัว

ที่มีลุงพี่ที่มีลุงซ่าซ่ากวนแบบนี้

บางทีก็ไปวุ่นวายกับเขามากเขาจะได้ใช้ชีวิตของเขาคุณก็ไปยุ่งกับเขา
เขารักเขาจะจบแล้วแม่ต้องไปรับปริญญาที่อเมริกาไม่ไปล่ะ
ไม่ไปก็บอกลูกเดี๋ยวเราเอาปริญญากลับมาถ่ายที่บ้านเราเนาะ
นานเขาเรียกเป็นเป็นปาร์ตี้สละโสด สละโสดใช่พี่เมย์ก็บอกว่าแบบขอบคุณมากที่ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในเห็นพี่เมย์
ก็จะมีการเข้าวิวาวันที่ยี่สิบสองธันวานะคะ

เมนต์แห่งความสุขหลังจากคุณโน้ตวิเศษกับคุณแพทิเซียค่ะ
ก็มีการจัดปาร์ตี้สละโสดก็จะมีเพื่อนๆนะคะ
ทั้งในวงการบันเทิงแล้วก็นอกวงการบันเทิงเนี่ยไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ
โดยที่ว่าที่เจ้าบ่าวได้ประกาศเลิกดีของการจัดงานแต่งงานก็คือ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้
สำหรับงานปาร์ตี้สละโสดของคุณโน้ตกับคุณแพทเนี่ยนะคะก็มาในธีมสีดำแบบหรูหราหน่อย

โมเมนต์ก็เป็นแบบอบอุ่นนะคะของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แล้วก็บรรดาเพื่อนคนสนิทก็แพทิเซียดีใจจนน้ำตาไหลเลยค่ะ
มีข่าวแบบว่าเลิกกันเป็นหลายรอบอะไรเงี้ยในที่สุดนี่
แต่งชัดเจนนะมีการไปลองชุดมีอะไรอย่างนี้แล้ว

ธันวาค่ะอีกอีกสองเกือบเกือบเนี่ย
เกือบเกือบเดือนกว่าอันนี้นี่สิ้นเดือนตุลาแล้วนะเนี่ย

วันนี้ก็เป็นวันอะไรกันนะเธอฉันเห็นคนเขาไปขอพรพระเจ้าอะไรกันเนี่ย

รู้วันนี้ก็บอกเป็นคนวันของเงินอะไรกันอย่างเงี้ย อ๋อ
วันพระแม่รัศมีไปไหว้พระแม่รัศมีกันที่เห็นคนเต็มเลย

คุณไม่รู้คนอื่นเราคงไม่รู้แล้วล่ะ คุณน่าจะต้องเป็นคนที่รู้ที่สุดแล้วล่ะ จริง

อีกหนึ่งเรื่องกันนภัทรซึ่งคุณถ้าใครไม่รู้จริงๆเนี่ยกันนภัทรเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากเอสุภาชัยนะ
อย่างพี่เอ็มไม่ค่อยพูดไง คนก็เลยไม่รู้ว่าที่จริงแล้วที่เขาบอกว่าตอนนั้นมีข่าวว่ากันกับเบลล่าอะไร
คือสมัยก่อนเบลล่าก็อยู่บ้านเอกันก็อยู่บ้านเอ

เขาบอกเป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงมากความสามารถเนี่ยสำหรับกันนภัทร
ปกติทุกวันเกิดเขาก็จะมีการจัดแบบว่าแฟนมงแฟนมีตอะไรแฟนคลับเขาทั้งหลายเจ้าตัวก็ไม่พลาดจัดงานรูปแบบคอนเสิร์ต
โดยมีแฟนคลับเนี่ยโอ้โหร่วมกันนี่ดูนี่เขาเป็นอย่างนี้
หนึ่งในนั้นก็คือนี่แขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์พร้อมไหน
มาสิมา นี่ ไหนอะ โอ้โหพี่เอ เห็นข้างหลังก็รู้แล้วอะ แล้วเธอแล้ว ตัดอย่างนี้เยอะมากมีทุกสีเลยนะ เต็ม steam ผมก็คิดว่าเบลล่า ดาเอต้องแต่งหน้าอย่างทุก
วันอะเธอ แต่งเช้าก็วันเย็นอะ พี่ดาวก็ทำผมไม่เหรอ ทำหมดหน้าด้วยด้วยหน้าผมเลยเธอเดี๋ยวนี้
หน้าสิเพราะเอใส่วิกไงเธอ พี่ดาวแต่งหน้าเป็นเหรอ

เหรอ ต้องแต่งหน้าเองไงเธอ
เอเขามีแบบเป็นห้องเสื้อผ้าเขาเลย

ที่เป็นหางลาตีแบบนี้หลาย ตอนนั้นเห็นลง ใช่
แต่อย่าไปบอกของอ้ำนะอ้ำบอกพี่ไม่ใช่ของไม่

นางบอกนางไปขยายไปเอาเสื้ออ้ำมาขยาย
นึกออกมาแล้วแบบไม่ได้ติดกระดุมอะเหมือนเอาติดไอ้
แม่ว่าไปวันนั้นพี่เอเขาบอกว่าเขาไปงาน
เซ็นทรัลลาดพร้าวมาดามฟินแม่นะเขาบอกว่าชุดอ้ำ

ก็คือเอาติดไว้อย่างนี้ไงเข้าใจป่ะ

คุณไอ้อ้ำตัวเล็กเล็กจะไปใส่ได้ไง
ซึ่งคุณกันเขาก็โพสต์ภาพคู่กับเอ
ลงอินสตาแกรมพร้อมเผยความในใจว่า

ผู้ให้ที่แท้จริงตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกับพี่เอ
ดีใจมากที่ได้ร้องเพลงนักร้องบ้านนอกกับพี่เอ
เพลงโปรดที่พี่เอเนี่ยชอบ
และผมยังเป็นนักร้องบ้านนอกคนนั้นของพี่เสมอ
เด็กที่พี่เอสร้างขึ้นมาเมื่อสิบสามปีที่แล้ว
ในเส้นทางสายนี้รักพี่เอครับ
เอ๊ะเห็นพี่เอเปิดคลินิกอะไรสักอย่างตรงเรียบทางด่วน
นางทำทุกอย่างในโลกนี้เถอะ อืม ใช่ไหม วันนั้นขับรถผ่านเห็นรูปพี่เออยู่ข้างหน้าเลย เห็นมีงานเปิดเติงเปิด ทุกอย่าง พะโล้อะ
ต้องอ๋อที่จริงพี่เอเธอควรจะส่งฉันว่าบ้านป้านางนางทำพะโล้มาให้กินวัน

เออพะโล้พะโล้แบบว่านางนางไป
เอาหมูแบบใส่แบบสู้ตายเลย

เวลาอยู่กองละครเนี่ยโอ้โหพี่เอทำกับข้าวสวย

พวกดาราที่เป็นพระเอกเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ยอมกินข้าวบ้านนะ
มันบอกเลยว่า พี่มดกินไม่ได้วันวันหนึ่งให้ผมกินแต่แกงใต้ผมกินไม่ไหวแกงไตปลา

นางก็กินทำใจเป็นหม้อนึกออกป่ะ

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนขอรบทรงชาตินะครับ

วันแรกสดชื่นสดใส
วันนี้ไปกันก่อนหนุ่มสดชื่นสดใสเนาะ สวัสดีฮะ ไปนอนแล้วเนี่ยสวัสดีครับ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา